เคลียร์ไปเลยนะคะหลังจากนี้คือตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยบัญชีที่ใช้หลังจากที่รู้ว่าน้องลำบากแน่แล้ว
ก็คือเป็นบัญชีของแพลวเอง ใช่ค่ะ เป็นคนเดียวแล้วก็อืมของครูของครู แพรวค่ะ
ยอดโอนมาประมาณสองหมื่นกว่าบาทซึ่งได้มอบให้ญาติในวันเสาร์ที่ไปเยี่ยมน้องนะคะ
แล้วก็ อ่าต่อมาก็จะมีมีเพื่อนเพื่อนน้องแคป
ซึ่งเห็นในเฟสที่น้องแชร์ไปเขาก็โอนมาเพิ่มซึ่งส่วนนี้จะ
จะไม่รวมกับยอดหลักที่หนึ่งล้านกว่าบาทของบัญชีแม่เอ๋ยค่ะ
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านที่เห็นจากการแชร์ของเราแล้วด้วยความสงสารน้อง
เพราะว่าเห็นน้องบ่อยด้วยความว่าเป็นลูกเป็นหลานก็เลยแชร์เพราะว่ามีเพื่อนเยอะ
เดี๋ยวถ้านับก่อนเนี่ยนะคะคือมีบัญชีของครูแพรวนะคะ
ซึ่งของคุณแพลวนี่ไม่เกี่ยวแล้วคือเคลียร์กันไปหมดแล้วคือ ล่อ ค่ะใช่
รอบที่มอบให้กับทางญาติและที่มีเพิ่มมาก็คือเคลียร์หมดแล้ว แล้วไม่รับแล้วถูกไหม คะ อ่าไม่ต้องใช้แล้วเคลียร์หมดแล้ว ไม่รับ แล้ว ค่ะ
แล้วก็มีของคุณแคปใช่ไหมคะของคุณแคปนี่ก็คือรับตั้งแต่วันแรกเหมือนกัน ไม่ค่ะรับรับวันที่ที่โพสต์อะค่ะแล้วก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายกับโรงพยาบาลที่ว่ามีส่วนต่างสามหมื่นเรียบร้อยหมดแล้ว อ่าแล้วของแคปก็ไม่ไม่รับแล้วไม่ไม่มีใคร
แล้วในบัญชีนี้ทีนี้บัญชีแม่เอ๋ยใช่ไหมคะแม่เอ๋ยที่หลักล้านล้านกว่าบาทเนี่ยใช่ไหมคะอันนี้ มีการส่งมอบอะไรกันเสร็จแล้วหรือยังไง ส่งมอบเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวัน
จันทร์ที่ผ่านมา อ่าแล้วบัญชีนี้ก็ไม่ใช้แล้ว
บัญชีนี้ก็ปิดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าหลังจากนี้ถ้าคนเห็นว่าเดี๋ยวแมนยูอาจจะต้องรักษาตัวอีกนาน
แล้วก็อาจจะเห็นใจทางบ้านคุณแม่ด้วยนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่อาจจะไม่สามารถจะ รักษาแมนยูได้แบบ
อีกตั้งนานไม่รู้เขาจะพักฟื้นได้เท่าไหร่ใช้บัญชีไหน
อ่าตอนนี้นะคะมีมีอ่าบัญชีน้องแมนยูมีอยู่สองบัญชี
บัญชีหนึ่งจะเป็นชื่อคุณพ่อนะคะซึ่งมีอาของน้องแมนยูร่วมด้วยสองคนเป็น
เวลาการเบิกจ่ายก็คือสองในสามเงินเงินที่อยู่ในบัญชีนี้ก็คือ
เงินที่มาจากบัญชีของแม่เอ๋ยล้านกว่าบาทซึ่งแบ่งบริจาคโรงพยาบาลเลยไปหนึ่งแสน
แบ่งบริจาคโรงพยาบาลอุดรสองแสนแต่ว่าทางโรงพยาบาลอุดรบอกว่า
ให้เก็บไว้เป็นค่ารักษาน้อง ก็เก็บไว้กับญาติน้องที่ดูแลน้องอยู่ที่อุดรนะตอนนี้
เพราะฉะนั้นจะมีชื่อบัญชีหนึ่งที่เป็นของพ่อแล้วก็มีญาติอีกสองคนแล้วก็มีอีกหนึ่งบัญชี
ค่ะเป็นบัญชีของทางโรงเรียนบ้านหนองผำที่เปิดเพื่อน้อง
อ่าค่ะทีนี้จะเหลือแค่สองบัญชีแล้วนะคะ
แม่จ๋าปิดท้ายรายการให้หน่อยคือตอนนี้แม่ยังมีห่วงว่า
เรื่องค่ารักษาเรื่องค่าเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ไม่ค่ะอืมพอแม่งั้นฝากให้แม่ให้แม่ปิดท้าย
พูดอะไรกับคนที่ที่ส่งความช่วยเหลือมาให้หน่อยหรือว่าอยากจะฝากเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ
ขอบคุณก็ได้ขอบคุณ ขอบคุณที่ ผู้แทนแมนยูผู้แทนแมนยู
ขอบคุณที่ ส่งตังมารักษาน้องช่วยเหลือน้อง
ค่ะ ถ้าไม่มีคนยื่นมือมาช่วยคงจะไม่ได้อยู่ ไม่ได้รักษาขนาดนี้หรอก
อืม งั้นเดี๋ยวก็ช่วยกันดู ขอบคุณมากมาก ขอบคุณทุกคน ค่ะ
ที่ช่วยเหลือ ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วยดูแลแมนยูกันต่อเนาะ
ขอพูดเรื่องปิดรับบริจาคได้ไหมคะเพราะว่าทางครอบครัวอยากปิดรับบริจาคแล้ว

คือไม่ขอรับเป็นเงินบริจาคแล้วค่ะปิดทั้งสองบัญชีที่เหลือ
ตกลงที่ที่มีอยู่อีกสองบัญชีคือก็ไม่รับแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอย่างนี้พูดแทนได้ไหม
ก็คือปิดปิดรับใช่ไหมคะขออนุญาตไม่รับความช่วยเหลือแล้ว
เพราะว่าได้ค่อนข้างมากแล้วอย่างนี้เนาะนะคะ
อะงั้นก็ถือว่าคดีนี้ในส่วนของเนื้อคดีนะคะเราก็มีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวยังไงตำรวจคงทำสำนวนเสร็จไม่ไม่ช้า
แล้วก็ความช่วยเหลือปิดรับแล้วเพราะว่าได้มาค่อนข้างมากแล้วนะคะ